งานศพนะงานศพมันก็เป็นงานที่เลี่ยงไม่ได้ จริง
ปกติเวลาเราเผาศพเนี่ยเราจะต้องนำดอกไม้จันทร์ไปวางไป

แต่ว่าในงานศพงานนี้เขานำต้นแสนสีสร้อยไปวางเอาไว้อาลัยให้กับผู้ตายค่ะ

อันนี้นี่เด็ดเด็ดดอกอันนี้นี่เฮ็ดหยังนี่ มาใส่ชุ

ซอย วันมกใส่ วัน เออ มีกลิ่นหอมขนาดใบกับหอม
นี่ คุณย่าคุณยายบอก

ใบก็หอมดอกก็หอมค่ะ

แล้วก็เพิ่งรู้จักนะต้นแสนสีสร้อย

เวลามีงานไม่จะเป็นงานบุญหรือว่างานศพ
ก็แล้วแต่ชาวบ้านเขาจะมาร่วมแรงร่วมใจกัน
เป็นบรรยากาศที่แสดงถึงความสมัครสมาธิสามัคคีนะ
เรียกว่ามาตุ่มโฮมกัน

ส่วนงานนี้คืองานศพของของท่านหนึ่งนะคะ

เด็ดต้นแสนสีสร้อยค่ะ
ซึ่งในงานเนี่ยทางโฆษกก็ถาม
คุณยายบอกคุณยายจะเด็ดไปทำอะไร
คุณยายก็เลยบอกเล่าว่าหลายครั้ง
หลายงานเมื่อสมัยก่อนเนี่ยนะ
ของคุณพ่อคุณแม่ของคุณยาย
ย้อนไปหลายสิบปีเป็นร้อยปีเนี่ย
เขามักจะนำต้นแสนสีสร้อยนี่แหละ

ไปเผาศพให้กับผู้ตายแทนดอกไม้จันทร์
ซึ่งว่ากันว่าการใช้ต้นแสนสีสร้อยเนี่ย

หรือว่าเป็นประเพณีสืบทอดกันมาของชาวอีสานนะคะ
ซึ่งก็อาจจะใช้ในบางพื้นที่เท่านั้นนะคะ

ต้นแสนสีสร้อยเนี่ยมันใช้ประโยชน์ได้
อย่างก้านของมันเนี่ยสีจะคล้ายกับก้านของต้นสะดาว
แต่มันจะมีกลิ่นหอม

อาจจะเป็นการถือว่าส่งผู้ตายเนี่ย

อีกหนึ่งเรื่องใหม่ที่เราก็นำมาฝากกัน

ก็ไปหาดูข้อมูลเพิ่มเติม
ถือว่าเรื่องนี้ยังมีน้อยอยู่นะคะ